ดูบรรยากาศที่ขอนแก่นกันหน่อยโอ้โหคนเป็นแสนแสนคน
ครื้นมากคือซ้อมกันมาสองวันเต็ม
สุดท้ายทำได้ทำคลื่นมนุษย์ทำลายสถิติโลก
โค้นแชมป์เก่าอย่างญี่ปุ่นไปได้นะฮะ สิบเจ็ด นาที สี่สิบเอ็ด วินาที

งานนี้จัดขึ้นบนถนนข้าวเหนียว

ยาวไปถึงสี่แยกถนนหน้าเมือง
ระยะทาง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะครับ

บันทึกเวลาด้วยการใช้นาฬิกากลางสองจุด
มีเจ้าหน้าที่สังเกตการณ์ในระยะเวลาตลอดแนวของถนน
ว่าทำจริงหรือเปล่าไปสุดหรือเปล่าเดี๋ยวจะแกล้งทำแค่ข้างหน้าหรือเปล่า
สังเกตการณ์หมดเลยนะซ้อมแล้วซ้อมอีกก่อนเอาจริง
พอถึงเวลาครับนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นก็เป่านกหวีดยาวๆหนึ่งครั้ง
จากนั้นเนี่ยคลื่นมนุษย์ก็ต้องบอกว่าเป็นคลื่นมนุษย์ที่ไร้แอลกอฮอล์ด้วยนะฮะ
เริ่มกันอย่างพร้อมเพลียงนะฮะลุกนั่งกันไม่เกินสามวินาที
ต่อคนก็ไล่กันไปตามข้อกำหนดทำคลื่นมนุษย์ห้ามรอบครึ่งรวม สิบเจ็ด นาที สี่สิบเอ็ด วินาที
ก็เป็นการทำลายสถิติของญี่ปุ่นหรือว่า Japan Huge Man Wave
ที่ทำไว้ สิบเจ็ด นาที สิบสี่ วินาทีเราชนะไปนะฮะ
คือญี่ปุ่นทำไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เขาทำสำเร็จตอนนั้น
มกลางเสียงชายโยโหร้องของคนญี่ปุ่นด้วยความยินดีนะครับ
หลังจากนี้นะฮะทางด้านของเจ้าหน้าที่กิเนสบุ๊ค
ก็จะมีการประกาศยืนยันสถิติโลก
การทำคลื่นมนุษย์ที่มีระยะทางยาวที่สุดในโลก
อย่างเป็นทางการให้กับประเทศไทยก็คือที่ขอนแก่นถนนข้าวเหนียวที่นี่แหละนะครับ
คนไทยเรานี่ชอบทำลายสถิติโลกนะลงกิเนส
ก่อนหน้านั้นคือทำอะไรนะกินข้าวเหนียวมะม่วง
ดูซิว่าจะมีอะไรอีกที่เราจะมาทำลายสถิติโลกเขาได้อีกนะคะ
เราเล่นน้ำกันนานที่สุดในโลกดีไหม
ยาวนาน ตัวเปื่อยอย่างนี้หรอ นะครับ